ถ้าอยากดูคอนเสิร์ตคุณผู้ชมงานเดียวกันค่ะ

ซ้ำประวัติศาสตร์จะต้องเปลี่ยน

แม่ตีตีดาคริสติน่ากีล่า
แม่ก็บอกเลยโอ้โหคิดถึงงานคอนเสิร์ตมาก

คือตอนแรกเนี่ยฟิตซ้อมร่างกายนะ up and down up and down กะจะได้ขึ้นโชว์คอนเสิร์ต

ได้เรียนรู้นะคะว่าตอนที่ไม่มีรายได้
การใช้จ่ายจะต้องโฟกัสยังไงให้รอบครอบ

ประวัติศาสตร์จะไม่ซ้ำไปฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยจ้า
รายได้หายไปสองปีก็ต้องบอกว่า
มันก็ทุกคนก็รู้สึกว่ามันกระทบทุกคนนะ
แต่ว่ามันก็ทำให้เราเห็นว่า
จะใช้จ่ายอะไรเราก็ต้องดูดี

ค่ะการอยู่บ้านไม่ได้มีผลอะไรเลย
แต่ว่าแค่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยาก

เราคิดถึงเวทีเราคิดถึงคนดู
เราอยากที่จะไปแบบว่าเราอยากจะไปแสดง

น่าจะมีคอนเสิร์ตกับทาง เอ็ดดี้
กับทาง Scenario นะคะ

นั่นแหละค่ะน่าจะปีหน้าก็หวังว่า
ทุกอย่างมันจะดีขึ้น กว่านี้นะคะ
แล้วก็เราสามารถที่จะใช้ชีวิตที่เกือบปกติได้นะ

เพราะว่าเราว่าอีกนาน
คิดถึงพี่ตินานะคะอีกหนึ่งเรื่องค่ะ

อาการป่วยของคุณพ่อวัยแปดสิบปีคุณผู้ชม
นอนรักษาตัวนะคะทั้งโรคหัวใจโรคไตค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะพี่ตินาก็ดูแลอย่างดีเลยล่ะค่ะ
ทุ่มเททุกวินาทีดูแลคุณพ่อค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ครอบครัวของเธอด้วยค่ะ
เมื่อกลางปีนี้คือคุณพ่อไม่ค่อยสบายมาก
ก็คือเน้นดูแลพ่อเลย
ผ่าตัดหัวใจอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฉุกเฉินก็ฉุกเฉินก็ สาหัสอยู่เหมือนกันค่ะ
เขาเป็นโรคไตอยู่แล้วแล้วก็เป็นเป็นเบาหวานเป็นไต
แล้วอะไรก็คือมันกลายเป็นมันกลายเป็นหลายอย่างมารวมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่บ้านก็ต้องโฟกัสพ่อนิดนึงใช่ ค่ะเป็นกำลังใจให้นะ